ก็สำหรับเจ้ามิ้วนี่แหม

ที่ว่ากันว่าวิ่งเร็วที่สุดในโลก
เจ้ามิ้วนี่ก็ถือว่าวิ่งเร็วที่สุดในเมืองไทยนะ
จะสังเกตว่าเวลาวิ่งจบการแข่งขันและผลงานเป็นที่น่าพอใจ

แต่อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจสำหรับเจ้ามิวตอนแรกเนี่ย
เหมือนว่าเจ้าตัวจะไม่สามารถลงแข่งขันได้

แต่สุดท้ายแล้วกลับมาได้อย่างเหลือเชื่อ

ศัยศาสตร์และความเชื่อของนักกีฬา
แม้จะไม่ได้แสดงออกให้ชัดเจนว่า
จะส่งผลต่อนักกีฬาและการแข่งขัน
แต่อย่างน้อยความเชื่อส่วนบุคคล
ก็จะเป็นที่ยึดเหนียวจิตใจให้กับตัวนักกีฬาไม่มากก็น้อย

เพิ่งคว้าเหรียญทองในกีฬาแห่งชาติครั้งนี้
เจ้าตัวได้เล่าถึงเหตุการณ์แปลกประหลาดว่า
ก่อนจะมาแข่งขันมีอาการบาดเจ็บที่ต้นขา

แต่สุดท้ายญาติสนิทได้ชักชวนให้ไปรักษาแบบแผนโบราณ
สวดมนต์ลงคาถาสุดท้ายอาการบาดเจ็บได้หายเป็นปลิดทิ้ง

ก็เหยียดยืดเอาน้ำร้อนน้ำอุ่น
คือประคบแล้วคือสลับน้ำแข็งก็ยังไม่หาย
แต่ว่าทางบ้านผมก็แบบว่าให้ไปนวดกับ
เหมือนคล้ายๆนวดแบบโบราณนะครับ
ก็คือว่าให้คนที่บ้านเขาเหยียบเขานวดให้
แล้วก็อาจจะมีลงคาถาตามแบบว่าตามความเชื่อของคนโบราณ
ของคนแบบบ้านๆแบบผมแบบ
ที่ลงคาถาแบบให้อาการดีขึ้นนะครับ
แต่ตอนนี้ที่ผมหายจากอาการตึง
หรือว่าอาการปวดขาคือขาหนีบของผม
ผมก็มีเกณฑ์เชื่อสักประมาณ เจ็ดสิบสามสิบ ได้ครับ
มิ้วยอมรับว่าตัวเองมีความเชื่อเรื่องศัยยศาสตร์

โดยมีผ้าสีแดงที่จะติดตัวอยู่ตลอดเวลา

และพันไว้ที่ข้อมือขณะที่ลงแข่งขันกีฬา

จะทำให้ตัวเองมีสมาธิและคอยเตือนส
ติให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลา

ใช้ยึดเหนี่ยวจิตใจเราได้
เวลาแข่งเหมือนว่าไม่ให้จิตใจของเราเอ่อเหมือน

เหมือนว่าให้เรามุ่งแต่อยู่ในสนาม

เพื่อที่เราจะให้เราทำเกมที่เราจะแข่ง
ให้ดีที่สุดแล้วก็สถิติออกมาดีที่สุดครับ

แต่มิ้วเชื่อว่าเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น
เพราะหากจะประสบความสำเร็จให้ได้จริง
ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเองในการฝึกซ้อมเท่านั้น
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ

แต่ว่าก็ต้อง ผสมกับความพยายามความเพียรในการฝึกซ้อมด้วยนะคะอืม
ส่วนคุณผู้ชมก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย